เอามาดูนะครับสุนัขวิ่งออกจากป่าช้านะครับ
แล้วไปตัดหน้ารถปูนรถปูนเสียหลักสิครับ
เบรกไม่ทันนะครับหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยรถปูนอะ
นี่ไงโอ้โหล้อชี้ฟ้าไหมนะครับสภาพรถปูน
ทะเบียนนะ แปดศูนย์หกหนึ่งศูนย์สาม แพร่ ที่พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าครับ
ตกอยู่ในทุ่งนาบริเวณชาปนสถานดอนทันปงพร้าวหมู่หก
ตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับมีนายชนะหนอมเขื่อน
อายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเป็นคนขับนะครับติดอยู่ในรถน่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างมาช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บออกมานะครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อยนี่นี่คนนี้คนขับ
นายชนะเล่าบอกว่ากำลังเอาปูนไปส่งที่บ้านหลังหนึ่ง
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเที่ยวที่เกิดเหตุเนี่ยเที่ยวที่สี่แล้วนะครับ
แล้วก็ระหว่างขับมาที่เกิดเหตุมีสุนัขสองตัววิ่งออกจากป่าช้า
พี่เอาดีสุนัขเปล่านี่ถ้ากลางคืนผมสงสัยเลยนะ
เออนะฮะมาตัดหน้ารถพี่เขากระทันหันครับ
ก็เลยหักหลบเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ